การไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินะคะ
ก่อนที่จะปิดหีบในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา
กรกตบอกแล้วว่าถ้าคุณยังยืนต่อแถวอยู่นะ

คุณยังไม่ได้ขีดคุณยังไม่ได้ลงหย่อนบัตรเนี่ย
คุณมีเวลาต่อได้ถือว่าคุณพร้อมแล้ว
ยังมีเวลาดังนั้นอยากจะให้ไปใช้สิทธิ์กันเยอะนะคะ

บรรยากาศอาจจะเงียบเหงาไปบ้าง

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
บอกว่าปกติถ้าเป็นครั้งอื่นเวลานี้คนมันต้องเยอะแล้วนะ

ดังนั้นช่วงบ่ายก็จะลุ้นให้คนไปใช้สิทธิ์กันเยอะนะคะ
กรกตจะว่ายังไงบ้างกรกตมีความพร้อมอย่างไร
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวออกมา
ใช่ครับ ในเรื่องของการส่งคะแนนจริงแล้วกกตบอกว่า
เป็นข่าวที่คลาดเคลื่อนพร้อมแล้วสำหรับการรายงาน

พร้อมรายงานสดมาจากกรกตค่ะ

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะกรกตได้มีการแถลง
สถานการณ์ภาพรวมของการลงประชามติในครั้งนี้นะคะ
พบว่ามีการฉีกบัตรออกเสียงลงประชามติใน ยี่สิบเอ็ด หน่วยของ สิบสี่ จังหวัด
ส่วนใหญ่เกิดจากความเข้าใจผิดค่ะ
ยกเว้นกรณีของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เกิดจากเจตนาในการกระทำครั้งนี้นะคะ
ในเขตพื้นที่บางนาค่ะ
โดยนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งแถลงถึงสถานการณ์การออกเสียงประชามตินะคะว่า
ฉีกบัตรที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการจับกลุ่มก่อน
ที่จะมีการสอบสวนว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือไม่
แต่วันนี้พบเหตุการณ์ที่เจตนาชัดเจนว่าต้องการทำลายบัตรออกเสียงลงประชามติ
ในพื้นที่หน่วยออกเสียงของเขตบางนา
โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พร้อมกับมีการยกคำพิพากษาศาลฎีกากรณีอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
มีการฉีกบัตรเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อยากจะชี้นะครับให้เข้าใจ
นะครับว่าการฉีกบัตรแม้ว่าจะเป็นการกระทำบนเจตนาอุดมการทางการเมือง
เป็นการแสดงออกทางการเมืองก็ยังผิด
แนวคำวินิจฉัยศาลฎีกาชัดเจนนะครับว่าผิดนะครับ
ดังนั้นท่านอย่าไปเข้าใจนะครับว่าเรื่องนี้ยกฟ้อง
นะครับ ด้านนายบุญเกียรติรักชาติเจริญรักษาการเลขาธิการ
กกตเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากกกตจังหวัด
เรื่องของการเช็คบัตรใน ยี่สิบเอ็ด หน่วยออกเสียง สิบสี่ จังหวัด
ซึ่งได้แก่จังหวัดนครปฐม ฉะเชิงเทรา สมุทรสาคร พะเยา ปทุมธานี ชลบุรี สุรินทร์
นครสวรรค์ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี บุรีรัมย์ เชียงราย อุบลราชธานี และจังหวัดยโสธร
โดยส่วนใหญ่พบว่าผู้ฉีกบัตรไม่ได้มีเจตนา
แต่ว่าเป็นการเข้าใจผิดว่าต้องมีการฉีกบัตรออกเป็นสองส่วน
ตามประเด็นและสีของบัตรที่มีความแตกต่างกัน
ซึ่งได้ให้กรกตประจำหน่วยเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนแล้ว
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากการประชาสัมพันธ์ที่ผิดพลาดของกกต.
เพราะว่าที่ผ่านมาได้ประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดว่า
บัตรหนึ่งใบมีสองประเด็นแล้วก็ใช้สีในการแบ่ง
ไม่ได้บอกว่าให้มีการฉีกบัตรค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะประธานกกตนายสุภชัยสมเจริญได้เดินทางมาถึงสำนักงานกกตแห่งนี้แล้วนะคะ
พร้อมกับเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
สถานการณ์โดยภาพรวมการลงประชามติในครั้งนี้
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุป่วนเกิดขึ้น
ยกเว้นกรณีการฉีกบัตรลงประชามติค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะคะ
รสรินประกอบทันผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานกกตค่ะ